ก่อนหน้านี้นะคะอย่างที่ทราบวันเกิดเขาเนี่ยค่ะโหคุณปรางจัดตัวเองเป็นของขวัญชิ้นที่สิบเอ็ด

ใช่ใครหลายคนคงเห็นนะคะแล้วก็หลายคนก็แซวเหลือเกินนะคะบอกว่าแต่งเลย
โต้งปางโต้งปางเพราะเขาคบกันมายาวนานมากจริงนะคะไอ้ของขวัญที่ชิ้นที่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ

มาดูเรื่องงานกันดีกว่านะคะเรื่องงานก็ปังไม่แผ่วจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะหนังกงพี่เกมที่เล่นกับคุณทอมอิสลาพี่เดย์ไทเทเนียมจะลงลงแล้วนะ ยี่สิบแปด ตุลาคม
แถมวันเดียวกันยังมีเพลงใหม่ด้วยนะคะ
ชื่อเพลงเพราะมากนะคะบอกว่าอย่าจับเลยค่ะ

เจอร์ลิ่งกับยังโอมค่ะเพลงนี้นะคะมีทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะคะ
คือพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาเป็นแรงบันดาลใจ
คือคุยไปคุยมาโต้บอกว่าจริงติดต่อพี่มนต์สิทธิ์ไว้

เออใช่ก็เลยแบบว่าเอาเนื้อเพลงของพี่มนต์สิทธิ์มาแต่งละกัน

เรื่องความรักแล้วก็เรื่องเพลงใหม่
มันจะไปสอดคล้องกับพี่มนต์สิทธิ์อย่างไร

โนไม่เอาไม่สนเดะไม่รูปไม่คำต้องชนสิ

อยากให้พี่เขามาแจมร้องด้วย
แต่เหมือนกับเราไม่รู้จักเราติดต่อไม่ได้

จริงแล้วอยากร่วมงานมากเอาเป็นเพลงหน้าก็ได้ถ้ามีโอกาสนะครับ
ค่ะนะคะก็ระวังอยู่รถนางก็ร้องให้ฟังด้วยนะคะ น่ารัก
แต่ไม่เป็นไรบอกพี่มนต์สิทธิเรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าได้ทุกวันยกเว้นวันที่หนึ่งกับวันที่สิบ
เคยฟังแต่ของพี่มนต์สิทธิ์ไง
อะไรนี่อย่าให้ใครมาจุ